คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปส่องชีวิตของแม่บ้านพ่วงตำแหน่งภรรยา
บอกเลยนะคะว่าในโซเชียลเนี่ยเราไม่เห็นมุมนี้บ่อย
จะเป็นใครจะเป็นยังไงติดตามกันนะคะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ

ส่องโซเชียลนุ้งมะม่วงภรรยาของอ้วนรังสิตทีไร
มีแต่ความชุ่มชื่นหัวใจทุกที
ก็ชีน่ารักแบบฉบับสาวเกาหลีเกาใจ
แต่บอกเลยนะคะ ว่าเรื่องจริงไม่อิงโซเชียลมันเป็นแบบนี้ I love you, I love you, I love you, I love you dangerously. I'm more than the air that I breathe.

ชีวิตจริงยิ่งกว่าลำบากค่ะคุณค่ะ
นี่แหละนะวิถีคนเป็นแม่และเมีย
โถพ่ออ้วนก็ช่างใจกล้าเอามาลง
ไม่รู้ว่าคืนนี้ต้องนอนนอกมุ้งหรือเปล่านะ